คุณผู้ชมชาวบ้านเขาก็ไปกันสิคะ
งานนี้นะบอกเลยว่าเขาได้อะไรเด็ดมา
เพราะที่ผ่านมานั้นมีคนโชคดี
ได้โชคได้ลาบมาแล้วสามงวดติด
เอ อเอาเอางานนี้ต้องจริงจังแล้ว เฮ้ยทำเล่น
แต่รูพญาบึ้งตรงนี้เราไม่เคยไปนะ
เพราะมันอยู่ข้างทางเนี่ยแปลกดีเหมือนกัน เออหลังวัดโบสถ์ เราเคยไปแต่หลังวัดโบสถ์ อันนั้นนะคุ้นเคยแต่ที่นี่เป็นที่ใหม่อยากแนะนำ
อยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์หมู่สามตะมนต์เมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ชาวบ้านทำขันห้ามาขอขมาแล้วก็ขออนุญาตว่าจะขอโชคกับพญาบึ้ง
ต้องจัดให้ครบแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็เริ่มค่ะ
โดยการนำกระดาษเขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้าเอาไว้สามชุดรวมแล้วสามสิบใบ
ค่อยเทลงไปในรูของพญาบึ้ง อัดไปให้เต็มที่ อัดมันลงไป
ส่องมองดูโอเคเต็มที่แล้วนะข้างอาจจะมีหอยทากอยู่
คุณตาดี แต่ว่าไม่ต้องสนใจให้ให้รอเฝ้าดู
นี่ถ้าดูตามภาพไปทำพิธีตั้งแต่กลางวันอะ
ก็ต้องหลับรอนั่นแหละเพราะมันนาน มันนานจริง
แต่สุดท้ายค่ะ สุดท้ายอันนี้คือเราสาดไฟนะให้มันสว่าง เออ

ดันกระดาษออกมา ดันกระดาษออกมาดูเหมือนจะหลายใบนะคะ
แต่มันต้องมีผู้เข้าชิงชนะเลิศรองชนะเลิศและรองอันดับ๒

ไม่ได้มันต้องมีสามอันดับท็อปทรีเท่านั้น
ก็คือใบแรกใบสองใบสามนี่ต้องตัดสินด้วยภาพถ่ายเลยนะ
ถูกค่ะอันไหนออกมาก่อนก็คืออันนั้น
มันปรากฏอะไรบ้าง นี่
รอดูหน่อยนิดนึงไหนก็รอมาแล้ว
นี่ โอ้นะคะซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าพญาบึ้งเนี่ยให้โชคให้ลาภเป็นสัตว์นำ โชคปรากฏ เป็น อะไรน้องใบตอง

อะไรอุดอะไร ไม่ต้องเป็นไรนะ โอ้โห

อะไรจะมา เอ็ดอะไร อึ่ง อึ่งอ่างมาเหรอ

ไม่มีข่าวนี้ไม่มีอึ่งอันนี้บึ้งไม่ใช่อึ่ง

มันเป็นอะไรที่พูดยากจริง

ไปไหน หาหมอ